คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้ค่ะ

มันก็ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของบ้านเรานะคะ

แล้วก็สื่อต่างชาติหลายสำนักเลยคุณภาคภูมิ

เกี่ยวกับเกาะเต่าจังหวัดสุราธานี

ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย

มาเสียชีวิตที่เกาะเต่ากี่คนกี่คน

ที่เกาะเต่าที่หาดไซรีนะคะที่จังหวัดสุราธานี
แล้วก็ล่าสุดนะคะเป็นกรณีที่

ชาวต่างชาติเขาบอกว่า
เขามาเที่ยวที่เกาะเต่า

ตำรวจไม่ลงบันทึกประจำวัน

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แค่เรื่อง
ของทรัพย์สินหายโทรศัพท์มือถือหาย

บัตรเดบิตหายแต่ไม่ยอมลง

แล้วเธอก็บอกว่าเธอขอให้ตำรวจ

กล้องวงจรปิดเสีย ครับอันนี้เป็น
ข้อมูลจากทางนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
วัยสิบเก้าปีที่ออกมาเปิดเผย

ดังนั้นเราก็ต้องตามต่อว่าจริงแล้ว

พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับ
ก็แถลงความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ

อ้างว่าถูกข่มขืนที่หาดซารี

คืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
อ้างว่าตำรวจไม่รับแจ้งความ

ใช้งานไม่ได้ไม่มีหลักฐานอะไร

พลตำรวจรีอภิชาติก็ลงพื้นที่ไปที่เกาะเต่า

สถานที่ที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคนนี้

ซึ่งก็อยู่ไม่ห่าง

ข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

ยืนยันนะคะว่าตำรวจเนี่ย

คนนี้กลับอังกฤษไปแล้วด้วย

ให้เพื่อนที่เดินทางกลับมาเมืองไทย

เทลที่ไปพักว่าจะแจ้งความได้ไหมซึ่งเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว
เจ้าของโฮสเทลก็เลยมาปรึกษากับตำรวจ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าถ้าจะแจ้งความก็แจ้งได้
จากการสอบถามนักท่องเที่ยวคนนี้
ไม่ได้ไปนั่งบาร์ตามที่ให้ข่าวไว้นะคะ
แต่ไปซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ไปนั่งดื่มกันที่ชายหาด
แล้วก็บอกว่าระหว่างทางเจอผู้ชายชาวเอเชียคนนึง
พูดคุยกันจากนั้นถึงมารู้สึกตัวว่าถูกข่มขืน

แต่สื่อต่างชาติบอกว่าไปบาร์สองแห่งก่อน
ใช่มีชื่อบาร์ชื่ออะไรเสร็จสับอะค่ะ

แต่จริงแล้วตำรวจบอกว่าไม่ใช่
เขาไปนั่งดื่มที่ชายหาดนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของกล้องวงจรปิดนะคะ
ตำรวจยืนยันว่าที่จุดเกิดเหตุตรงนี้

คือใช้งานได้แต่ตรวจสอบย้อนหลังไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเก็บได้แค่ระยะเวลาเจ็ดวัน

เพื่อนของนักท่องเที่ยวที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย
มาปรึกษาเรื่องของการแจ้งความมันผ่านไปนานแล้ว

ภาพที่เก็บล่าสุดก็คือ
มิถุนายนถึงสี่กรกฎาคม

แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้เรื่องช้าไป มันก็เลยยากต่อการพิสูจน์อะค่ะอืม
รุดเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ระยะตามชายหาด สองสามร้อยเมตรก็มีกล้อง
ทุกพยัคฆ์นับได้ที่ใช้งานได้นะครับ ยืนยันว่ามีจำนวนกี่ตัว
ขอความร่วมมือกับผู้เสียหายนะครับว่าให้เดินทางมาให้ปาก
หรือว่าจะให้ทางพนักสวนสอบปากคำที่ไหนอย่างไรก็ยินดีนะครับที่จะสอบปากคำผู้เสียหาย
ให้เกิดความชัดเจนนะครับว่าเหตุที่ กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงพยายามบอกเล่านะครับจาก เจ้าของโฮสเทลที่ได้มาบอกเล่าผ่านทางเพื่อนมานะครับแล้วก็เพื่อนก็ได้โทรศัพท์ ช่วงนั้นก็ทราบว่าโทรศัพท์ไปคุยกับผู้เสียหายนะครับ
เนี่ยค่ะเพราะว่าตำรวจบอกว่า ตัวผู้เสียหายเองยังไม่ได้มาให้ปากคำเลยนะคะ
เพราะว่าผู้เสียหายเขากลับไปอังกฤษ แล้วก็ให้เพื่อนที่กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกรอบนึงเนี่ยใช่ครับ
ไปคุยกับเจ้าของโฮสเทลแล้วก็มาคุยกับตำรวจอีกทีแล้วก็เรื่องมันผ่านไปนานแล้วเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าเกิดผู้เสียหายถูกข่มขืนจริงนะ
อยากจะให้กลับมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เธอกลับไปพร้อมกับมีหลักฐานเป็นเสื้อยืดหนึ่งตัวที่เปื้อนคราบอสุจิ

คือตรงนี้ถ้ากลับมาแล้วมีหลักถงหลักฐานมาให้ตำรวจไทยเนี่ย

ทีนี้พลตำรวจรีอภิชาติก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้ประสานฝ่ายปกครองในพื้นที่
ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
การประกอบอาชีพผิดกฎหมายของชาวต่างชาติ
สถานบริการแหล่งมั่วสุมทุกประเภท
ตอนนี้มีกำลังตรวจชายหาด
สถานที่ท่องเที่ยวแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

การที่ไปแจ้งความให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ทางผู้เสียหายก็แจ้งเฉพาะเรื่องทรัพย์สินศูนย์หายเท่านั้น
ไม่ได้แจ้งเรื่องของการถูกข่มขืนนะคะ
ตอนนี้ก็เลยตั้งชุดตรวจสอบ
ว่าผู้เสียหายมาอยู่ที่นี่มาอยู่กับใครบ้าง
เกิดอะไรขึ้นบ้างมีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง

ตอนอยู่เกาะเตาเป็นยังไงเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ยืนยันว่าในห่วงสี่ปีนี้
ไม่มีคดีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
หลังจากหนุ่มสาวชาวอังกฤษสองคนที่ถูกฆาตกรรม

ซึ่งที่ผ่านมาก็จะตรวจสอบร่วมกับฝ่ายปกครอง
แล้วก็เคยแถลงไปหลายครั้งแล้วว่า
หลายเรื่องที่เป็นการให้ร้ายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ย

มันเป็นแบบข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลองมาไล่เรียงดูหน่อยนะครับว่า
ในช่วงเวลาต่างที่หญิงสาววัยสิบเก้าปีชาวอังกฤษคนนี้ได้
ออกมาร้องเรียนผ่านสื่อของทางต่างประเทศเขาเนี่ยนะครับ

ร้อยตำรวจเอกกฤษฎาทองสกุลรองสารวัตรสอบสวนสพเกาะพงันบอกว่า
นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้มาแจ้งความกับเพื่อนชายนะครับ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาแจ้งความที่สภ.เกาะพะงัน

วันนั้นตำรวจก็ได้ตอบกลับไปว่า
ณสพเกาะพงันเนี่ยไม่สามารถแจ้งความได้
หาดทรายรีที่เกาะเต่ามันอยู่ในพื้นที่ของสพเกาะเต่า

ทางผู้เสียหายก็บอกว่าขอแจ้งความตรงนี้
เพราะว่าต้องเอาไปเคลมประกันเท่านั้น
ทางสพเกาะพงันก็เลยอำนวยความสะดวกให้ในการลงบันทึกประจำวัน
ซึ่งในวันนั้นตลอดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะ
ก็มีเพื่อนชายของหญิงสาวนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้
เป็นคนพูดแทน ทั้งที่ผู้ที่ลงชื่อแจ้งบันทึกเนี่ยเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงมากับผู้ชาย ผู้หญิงชื่ออิซาเบลอิซาเบลล่า
แล้วก็สัญชาติอังกฤษ ก็ เขามาแต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนพูด
แทบจะส่วนใหญ่เลยครับแทบทั้งหมด
ว่าลงประจำวันเกี่ยวกับทรัพย์สินหาย
ทางเราบอกว่าปกติเนี่ยมันจะต้อง ลงที่เกาะเต่า
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ แต่ถ้าต้องการทรัพย์สินคืน
แต่ในเมื่อเขาไม่ประสงค์คือเขา

ก็เราก็อำนวยความสะดวกให้
โดยการลงประจำวันให้ครับ
อันนี้ในส่วนของสพกพงันที่รับแจ้งเหตุนะ
ทีนี้ทางเจ้าของโฮสเทลที่ผู้เสียหายมาพัก
แล้วบอกว่าเพื่อนมาติดต่อตอนหลังอะไรเนี่ย
เป็นเจ้าของโฮสเทลที่ผู้เสียหายเข้าพัก
บอกว่าหญิงสาวชาวอังกฤษ
วัยสิบเก้าปีคนนี้เนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนชายชาวยุโรปนะครับ

เขาเข้าไทยมาเมื่อสิบสามมิถุนายน
แล้วมาพักเกาะเต่าเมื่อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายน

นักท่องเที่ยวที่เกิดเหตุเนี่ย
ไปพร้อมกับเพื่อนชายสี่คนที่พักห้องเดียวกัน
ออกจากห้องพักไปเที่ยวตามปกติ
ช่วงเช้านักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษ
ก็มาบอกว่าโดนวางยาในเครื่องดื่ม

แล้วก็ถูกข่มขืนด้วยถูกขโมยทรัพย์สินไปด้วย
เจ้าของโฮสเทลเขาเลยบอกว่าไปแจ้งความไหม
แต่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้บอกว่า
ต้องรีบไปพบแฟนนุ่มและเพื่อนชาวอังกฤษ

เจ้าของโฮสเทลก็เลยบอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้

เพราะถ้าหากเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง

แล้วก็กลับมาในช่วงเช้าในช่วงเวลาแบบนี้

ถ้าถูกวางยาถูกข่มขืนจริง

แล้วก็กลับจากไทยออกไปเมื่อสองกรกฎาคม

ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีผู้ว่าวิชวุฒิจินโต
ก็บอกว่าข่าวนี้แน่นอนนะคะสร้างความเสียหายให้กับเกาะเต่า

นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษทางจังหวัดทางตำรวจ
เพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่าทั้งสามเกาะค่ะ
คือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์รุนแรง

ว่ากรณีนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ
แต่กระแสข่าวที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ส่งผลต่อการท่องเที่ยว
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเขาพักผ่อนที่เกาะเต่าตามปกตินะคะ
ถ้าผลการตรวจสอบเรื่องนี้ได้ข้อสรุปว่าเรื่องนี้ไม่จริง
ทางจังหวัดสุราธานีบอกว่าจะฟ้องนะคะ
จะฟ้องกลับจะฟ้องร้องดำเนินคดีกลับ
นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคนนี้
ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ไม่จริงนะคะ
เพราะว่าทำให้จังหวัดและประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง
อันนี้ถ้าไม่จริงนะคะแต่เรายังไม่รู้นะว่าเท็จจริงยังไง
แต่ว่าทางพบตรบอกว่าตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว

รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกับพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ใช่ค่ะส่วนใครที่เผยแพร่ข่าวอันเป็นเท็จในโลกโซเชียล
ท่านผอบตรก็บอกว่าละเลยไม่ได้เรื่องของกฎหมายก็ต้องดำเนินการไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ
ก็อย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดแชร์กันไปเรื่อยเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าเท็จจริงอย่างไรนะคะ